ดูฮะเหมือนจาน เดี๋ยวซูมเข้าไปฮะ
วันเสาร์ที่เจ็ดครับ คุณดูครับ มันมี มันมีเหมือนจานอะไร
เหมือนเครื่องบินอะมันบินไปบินมาอยู่ เป็นแสงเห็นไหมไกลๆนะครับ
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรล่ะที่เราวงแดงให้ดูเนี่ยใช่ไหม
เป็นวัตถุลึกลับที่อดีตผู้สมัครสอสอเขตสามจังหวัดกำแพงเพชร
สังกัดพรรคเพื่อไทยอย่างนายจรัญอิสระบัณฑิตกุลถ่ายเอาไว้ได้ครับ ครับ
แต่มันลอยวนไปวนมาเหนือท้องฟ้าเหนือยอดไม้นานกว่าสิบนาทีครับ ฮะ
ตรงนี้คือบ้านเกาะแตงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ช่วงเกือบเกือบสองทุ่มของวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระ
แล้วมีอีกหลายคนนะที่ไม่ใช่แค่พี่จรัญอย่างเดียวมีอีกหลายคน เห็นเหมือนกัน ครับ
เออ อาจจะเป็นแสงไฟส่องมาจากงานวัดหรือเปล่าคุณจรัญเนี่ยอดีตผู้สมัครสสก็เลยไปเลยครับเหรอ ค่ะ
นัดกับทางผู้จัดงานให้ส่องลองส่องแสงไฟขึ้นท้องฟ้าดิ ดูซิมันจะเหมือนในคลิปหรือเปล่า เออ เหมือนไหมเหมือนไหม
ไปฟังอดีตผู้สมัครสสจังหวัดกำแพงเพชรเขาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
เบื้องต้นเลยนะ ก็เฮ้ยเราก็บอกกับที่บ้านว่าเฮ้ยมันมันจันผีเปล่าวะ
มันมองเพราะมันขึ้นสามดวงเลยอะ มันขึ้นสามดวงใกล้ๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงยอดทึบๆตรงนี้เอง
มันก็เป็นดวงใครดวงมันนะฮะ วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งรวมๆแล้วก็มันก็ค่อยๆหายเข้าไปเลย
หายเข้าไปขีดเมฆผมก็ยังคิดว่าจะเป็น จานผีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตกลงใช่ไม่ใช่วะดอมใช่ไม่ใช่วะ
เรายังชี้ชัดไม่ได้ แต่พี่จรัญขอโทษทีนะ คนดูเขามองอีกอย่างหนึ่ง โอ้โห อ่า
อ๋อเหรอ อ๋อไฟ งาน อ๋อ ไฟงาน ไฟ งาน งานวัดบ้าง งานรื่นเริงบ้าง ค่ะ
แต่พี่จรรย์ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าหลังจากพิสูจน์แล้วแสงไฟงานวัดไม่เห็นเหมือนกับที่พี่เขาเห็นวันก่อนเลยที่เป็นไฟสามจุดอะ
แต่เขาเชื่อแน่นอนว่าไม่ใช่แค่แสงไฟครับ